คือมีปีกเดียวค่ะใช้ทุกงาน

ตอนนี้ก็เลยต้องพักปีก

เราจะมาพูดถึงเรื่องของ

ใช่ค่ะเลขที่บ้านนะคะอาอาจจะดูเป็นเรื่องของความยุ่งยากนิดนึง ใน การที่จะ ดู ใช่ มันเปลี่ยนไม่ได้ อะ
ใช่เพราะว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่านหรือศาสตร์หลาย ๆ ศาสตร์เนี่ย
บางทีการดูเลขที่บ้านของเขาก็แค่จับตัวเลขทุกตัวเลขมาบวกรวมกัน
แล้วก็บอกว่าบ้านนี้เป็นยังไงคนในบ้านเป็นยังไง
แต่ว่าสูตรอาจารย์ค่อนข้างยุ่งยาก
แต่ว่าทำเพื่อความความสบายใจและความมั่นใจว่าดีทุกขั้นทุกตอน
ค่ะเอามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกนะคะก็คืออย่างแรกเลยการดูจับคู่เลขของเลขที่บ้าน

ก็จะเป็นอย่างตัวอย่างที่เรา

ก็คือนำตัวเลขทุกตัวเลขมาบวกรวมกัน
แล้วบอกว่าคนในบ้านมีลักษณะอย่างไร

แล้วขั้นที่สองเราจะไปว่ากันในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ

เพื่อความไม่งงอธิบายไปอย่างพร้อมกันนะคะครับ
ตัวอย่างแรกบ้านเลขที่ สิบเก้าทับสองหกหก นะคะ ค่ะ

เราก็มาดูกันว่าเลขคู่ต่างๆที่อยู่ในบ้านเลขที่เราอะดีไหม
อย่าง สิบเก้า ก็ หนึ่งเก้า ก็คือดึงมาเป็นคู่แรกคือ สิบเก้า
เลขนี้บอกว่าดีเลยเป็นเลขมงคลอยู่แล้ว
แล้วก็ทับเราก็ทับไป
แล้วตามมาด้วย สองหกหก จับคู่ค่ะ
ดึงออกมาเป็น สองหก และอีกคู่ก็คือ หกหก
คำตอบก็คือเลขที่บ้านนี้ทุกคู่เลขมงคลหมดเลย
ก็คือหนึ่งเก้าสองหกแล้วก็หกหกนี่เป็นเลขมงคล
มงคลค่ะ ค่ะแล้วต้องมาบวกกันอีกไหมคะอาจารย์

บวกรวมแล้วบ้านเลขที่แต่ละบ้านเลขที่ที่บวกรวมออกมา
ผลรวมเป็น ค่ะ ผลรวมเป็นยังไง พลังเป็นยังไง
เราก็นำเลข หนึ่ง เลข เก้า เลข สอง เลข หก เลข หก เนี่ย บวกกันออกมาได้ ยี่สิบสี่ครับ
เมื่อได้ ยี่สิบสี่ แล้วก็เอาสองบวกสี่อีกทีหนึ่ง

ใช่ตกพลังเลขหกเลขหกค่ะ

ตกพลังเลขนี้ในบ้านหมายความว่ายังไง
แต่ตอนนี้เราก็เริ่มตรงขั้นตอนที่หนึ่งก่อน

ในเมื่อเรามีตัวอย่างของคู่เลขบ้านดีๆแล้ว
เรามาดูคู่เลขบ้านที่อาจจะไม่ค่อยดี

ใช่ ตัวอย่างที่ สอง ก็อย่างเช่น
ด้วยสายตาของอาจารย์มองแวบนึง
ก็รู้แล้วว่าเลขที่บ้านคู่ที่ไม่ดีเนี่ยมันจะคือ สี่ สาม
เพราะว่าที่เราเคยบอกว่าเป็นเลขของปากสร้างศัตรู
ไม่ดีแล้วแน่แต่หกสี่ดีอยู่นะคะ
แล้วพอคู่ถัดไปหกแปดดีไหมดีสิบ้านนี้ล่ำซำ

แล้วคู่ถัดไปที่ดึงลงมาได้คือ แปดหนึ่ง คู่สุดท้าย
บ้านนี้เป็นยังไงบ้านนี้โดนหักหลังบ่อย

แต่คราวนี้อาจารย์ถ้าเราดูอย่างนี้
จริง ๆ บ้านเลขที่นี้น่าจะเป็น หกสิบสี่ทับแปดสิบ
จากนี้อาจารย์ก็แอบใช้เทคนิคที่อาจารย์มีอยู่
ก็คือถ้าเราตัดสี่ตัวกลางออกปุ๊บ
จะเหลือเป็น หกสิบสาม ถูกไหม หกสิบสาม ค่ะ ใช่

อาจารย์อยากเปลี่ยนแนวให้บ้านนี้เขามีลักษณะว่า

ไม่ใช่ว่า หกสี่ ที่เป็นเลขคู่ไม่ดีนะ

ก็เลยเหลือเป็นเลข หกสิบสาม ทับ

ไอ้เลขที่เราที่เราไม่เอาเนี่ยก็ใช้วิธีการ
โดยเอาทองเปลวไปปิดเลขที่เราไม่เอา

มันไม่มีมันไม่มีแล้วมันเหลือแค่เลขดี
แล้วพอกลุ่มเลขนี้บวกกันออกมา หก บวก สาม บวก หก บวก แปด เป็น ยี่สิบสาม
ก็เป็นสองบวกสามอีกทีได้เป็นเลขห้า
แล้วเราค่อยไปดูพลังของเลขห้าว่าเป็นยังไง
ซึ่งเราก็จะมาบอกกันในสัปดาห์หน้า

แล้วก็ในนี้นะคะก็ยังมีอีกชาร์ตหนึ่ง

จะวิเคราะห์ว่าบ้านนี้มีเลขดีไม่ดีนะคะ
อีกหนึ่งชาร์ตค่ะเขาจะแยกมาให้แล้ว
เป็นคู่เลขมงคลอะไรที่ดีถ้าเราบวกออกมาแยกมาเป็นคู่แล้ว
ตรวจสอบกันได้เลย เยอะมากค่ะ
แนะนำคุณผู้ชมแคปหน้าจอถ่ายไว้เลย
รูปเก็บไว้เลยอันนี้คือเลขคู่มงคลในระดับดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่บางท่านถามว่า เอ๊ะ ทำไม
แล้วเลขมงคลในคู่เบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ปอเคยแนะนำมาล่ะ
ทำไมมีบางเลขไม่เหมือนกัน
อย่างเช่นว่าเลขแปดแปดถ้าเป็นในเบอร์โทรศัพท์
อาจจะมองว่าเป็นเรื่องของอำนาจที่มากเกินไป

เพราะว่าเราอยู่รวมกันพลังองค์รวมเรา

ภาพนะคะแล้วเราก็ยังมีชุดต่อไปก็คือเป็นคู่เลขที่ดี

บางครั้งเหมือนเราแก้ยากเราแก้เราเลี่ยงเลขไม่ได้
แต่เลขพวกนี้ก็ยังถือว่าดีในระดับกลางไม่ได้เสียอะไร
ก็คือคู่เลขเหล่านี้ทั้งหมด
ถ้าเกิดใครมีก็สบายใจได้ว่ามันไม่ได้เป็นคู่เสีย

สุดท้ายคือคู่เลขที่ไม่มงคล
ไม่มงคลนะคะก็เป็นเลขกลุ่มนี้

ศูนย์เนี่ยไม่มงคล แน่ๆนะคะ ค่ะ ครับ

แล้วถ้าหากว่ามีตัวเลขตัวไหนที่ไม่มงคลก็ง่าย
เบื้องต้นคือเอาทองคำเปลวแปะที่ตัวเลขนั้นนะคะอาจารย์

ใช่ แต่ว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งร้อนร้อนใจไป
เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรายังพูดถึงขั้นตอนสุดท้ายของเรา

เราจะรู้วิธีเหรอว่าแก้ยังไงถึงจะถูกต้อง
แต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้เรามาดูหมายเลขโทรศัพท์กันต่อ
เพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาหลายคนเลยนะคะ
เราจะมาดูคนแรกคือคุณสมนึกทำธุรกิจส่วนตัวค่ะอาจารย์
หมายเลขโทรศัพท์เจ็ดตัวหลังนะคะ เก้าห้าห้า สองห้าแปดเก้า ค่ะ ค่ะ
เบอร์ของคุณสมนึกแน่นอนว่าต้องเป็นผู้ชายเนาะค่ะครับ ค่ะ
ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวตรงนี้น่าจะเป็นธุรกิจที่เหมาะสมนะ
น่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลัง
หรือเรื่องเกี่ยวกับเครื่องสังขพันธ์สังขทานอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าเบอร์เนี่ยเป็นเบอร์ธรรมะเบอร์ทำบุญและชอบเห็นคนทำบุญด้วย
แล้วเขายังเป็นคนที่มีผู้หญิงนารีอุปถัมภ์เขาเยอะมากนะคะ

ถ้ามีแบบนี้ได้ก็น่าจะดีเหมือนกันเปลี่ยนพันธุ์ไหมเนี่ย
แต่ถ้าทำอาชีพแบบนี้มีเลขปิดท้ายเป็น แปดเก้า ก็ต้อง ยอมรับว่าไม่ใช่ไม่ใช่มาเล่นๆ ค่ะ
ไม่ใช่ร้านเล็กแล้วล่ะไม่ใช่กิจการเล็กแล้วล่ะ
มีลูกน้องต้องดูแลการมีลูกน้องดูแลก็หมายถึงกิจการใหญ่

ถือว่าดีค่ะ เฮงนะคะ อาจารย์ปอคอนเฟิร์มว่าดีนะ
ท่านหนึ่งค่ะคุณสุกัญญานะคะเป็นเชฟทำอาหาร
หมายเลขคือ สี่ ศูนย์ สอง สอง สอง เจ็ด ห้า ค่ะอาจารย์
เป็นเชฟทำอาหารเป็นเชฟที่ หมุนเงิน
คือเป็นเชฟที่เอ่อแกเป็นคนละเอียดอ่อน
เหมาะกับอาชีพงานมาก ละเอียดอ่อนจริง ๆ แล้วก็เป็นหัวศิลปะ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเงินที่แกได้มาเนี่ยเหมือนแกต้องจุนเจือครอบครัว
หรือว่าคนที่แกต้องรับผิดชอบนี่แหละ ทำให้เป็นลักษณะเงินหมุนไม่ได้เก็บนะคะ ค่ะ
แล้วแกเป็นคนใจอ่อนขี้สงสารมาก
เป็นเชฟที่ใจดีนะใจอ่อน

คือขยันอยู่คนเดียวอะ ทั้งทั้งทั้งครอบครัวคนนี้ขยันมากขยันแล้วก็ เลี้ยงดูครอบครัวเลยล่ะ เอ อค่ะ ครับ

เหนื่อยค่ะ คือดีด้านศิลปะการทำอาหาร แต่ในด้านของการใช้ชีวิตและการหาเงินมาและ เหนื่อย ค่ะ ค่อนข้างเหนื่
ไม่ได้ใช้เองเนี่ยเหนื่อยมาก
เอาล่ะแบบนี้ถ้ามีโอกาสก็น่าจะลองดูเบอร์อื่นดู
แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่เบอร์นี้ อะ มี คุณสมบัติที่ ดีอยู่ ค่ะ ทำอาหารเก่งค่ะคนนี้
ไปดูคนต่อไปนะครับชื่อว่าช่างศักดิ์ครับแต่ว่ามีอาชีพรับเหมา
เป็นช่างศักดิ์แต่อาชีพรับเหมา
ช่างศักดิ์ชื่อเขาช่างศักดิ์ช่างศักดิ์เขาจะเรียกช่างศักดิ์
น่าจะชื่อศักดิ์อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่ามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาให้แล้วนะครับเมื่อสักครู่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ครับ อ๋อ
เป็นช่างรับเหมาที่ชีวิตนี้อุปสรรคเข้ามาไม่ขาดสาย นะคะ โอ้โฮ
เป็นคนที่ เอ่อ จริงๆเป็นคนขยัน และเป็นคน พยายามมากอืม
ทั้งที่ตัวเองเป็นคนที่พูดจาดีปิดการขายก็ได้
เมื่อไปรับงานเนี่ยปิดการขายได้คุยกับลูกค้าจบอา
คุยกับลูกค้าโอเคสั่งงานทำนู่นทำนี่
แต่ว่ากลายเป็นเหมือนคล้ายคนเมื่อกี้คือหาเงินมาเงินรั่ว
กลายเป็นต้องไปจ่ายค่าอะไรด้วยปัญหาอุปสรรคที่มันเข้ามาเยอะ
เหมือนไปแก้ปัญหาไปจ่ายเงินแก้ปัญหาค่ะ
คือก็หาเงินเก่งแหละแต่เงินเข้ามาแล้วเก็บไม่อยู่
อย่างนี้เนี่ยนะอาจารย์ปอผมเคยจำได้ว่าอาจารย์ปอมีเลขปิดท้ายที่มันจะสามารถสกัดกั้นให้เงินอยู่

แต่ว่าเบอร์นี้เงินจะรั่วอยู่ที่กลางเบอร์และหน้าเบอร์นะคะ
ด้วยด้วยเลขด้วยเลข ศูนย์เจ็ด อะบอกงี้เลย ศูนย์เจ็ด เนี่ยเป็นเลขของสีทนได้เป็นการหาเงินมาแล้วให้คนอื่นใช้
แล้วมีอุปสรรคเยอะมากมาย สี่สิบ และ ศูนย์สอง

มากเนี่ยมันก็คือเป็นผลทำให้หาเงินมาแล้วก็กลายเป็นออกไปหาคนอื่นหมดเลย
เอาเป็นว่าฟังแบบนี้แล้วควรจะเปลี่ยนเลยนะ
ควรจะเปลี่ยนค่ะเพราะเรื่องเงินมันสำคัญนะ

อย่าลืมอาทิตย์หน้านะวันจันทร์เดี๋ยวอาจารย์ปอลจะมาบอกขั้นตอนที่สอง

แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเอาปีกมาวางตรงนี้ด้วย

เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอปีกอาจารย์ปอแน่นอน